ผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยฮะ
เชื่อว่าท่านยังจำกันได้ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
นี่เป็นเรื่องใหญ่ในวันนั้นในช่วงเวลานั้น
มีงานบวช ที่วัดสิงห์นะครับแขวงบางขุนเทียนเขตจอมทองกรุงเทพ
ทางโรงเรียนวัดสิงห์เขาก็มีสอบแกดแพท

ทางโรงเรียนก็ไปร้องขอบอกเบาเสียงหน่อยได้ไหม
พระเจ้าก็ขอบอกว่าโอ้โหปิดเปิดเถอะ

ลำโพงงานบวชอะไรเนี่ย ปรากฏว่า กลุ่มเพื่อนพระไม่พอใจ

พระนี่เขาก็เข้าโบสถ์กันไปแล้วล่ะนะ
ปรากฏว่าเพื่อนพระเนี่ยบุกไปที่โรงเรียนนะฮะ
กลุ่มชายชะกันยี่สิบกว่าคนนะครับ
ทำลายข้าวของในโรงเรียน
การสอบเขาต้องเลิกไปเลยในวันนั้นนะครับ
ทำร้ายครูอาจารย์บุกเข้าไปในห้องผอทำลายทรัพย์สิน

อยากให้เรื่องจบมาเป็นเมียพี่อะไรอย่างนี้
ไปหอมแก้มจับหน้าอกเขาอีก
สรุปตำรวจแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปทั้งหมด
นะครับยี่สิบเจ็ดคน

เป็นเยาวชนอายุไม่ถึงสิบแปดปี
สี่ อีกยี่สิบสอง ก็ อายุเกินสิบแปดนะครับ
บางคนต้องคดีเคยได้รับโทษคดียาเสพติดอะไรมาเยอะแยะก็มี
ตำรวจส่งฟ้องไปยังอายการนะครับ
อายการแจ้งข้อหานักเอาไว้ทั้งหมดเนี่ย

มั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายขู่เข็น
บุกรุกนะเรื่องของการก่อกวนทำร้ายร่างกายผู้อื่นทำให้เสียทรัพย์
อนาจารย์นี่นะ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวัดเนี่ยเขาห้ามนะ นะครับ
อายการก็ ยื่นฟ้องต่อสารเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ

ขอให้ศาลได้โปรดลงโทษจำเลยทั้งหมด
อัตราโทษขั้นสูงสุดของกฎหมาย
เนื่องจากการกระทำของกลุ่มจำเลยเป็นการกระทำที่ไม่เคารพยำเกรงต่อกฎหมาย
อาศัยที่มีพวกมากบุกรุกเข้าไปในโรงเรียนทำร้ายเด็กนักเรียนและครูผู้คุมสอบ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายโดยไม่เลือกว่าเป็นใคร
ทั้งที่ไม่รู้จักและไม่มีสาเหตุโกรธเครื่องกันมาก่อน
เป็นการข่มเหงรังแก่ผู้อื่นเพื่อความสะใจ
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับบุคคลอื่น
เพื่อความสงบสุขของสังคมโดยรวม
อายการจึงขอให้ศาลได้โปรดลงโทษจำเลย
อัตราโทษขั้นสูงสุดของกฎหมาย

และวันนี้ครับท่านผู้ชมครับศาลได้ เบิกตัวจำเลยยี่สิบสองคนนะฮะ
มาพิจารณาคดีมาสอบคำให้การ
ซึ่งศาลท่านก็ได้แจ้งข้อหาตามที่อายการส่งฟ้องมา

ทั้งหมดเลยยี่สิบสองคนเนี่ยอีกสี่คนเยาวชน
นี้เขาแยกดำเนินคดีที่สารเด็กเยาวชน

คนนี้สารถามว่าจะรับสารภาพ

ทั้งหมดปฏิเสธ

ตอนแรกออกมาร้องไห้ไม่ใช่เหรอคะ

ผมเข้าไปห้ามแต่ไม่ได้ไปมีเรื่องด้วย
เอาเป็นว่ายี่สิบสองคน
ปฏิเสธข้อหา และขอต่อสู้คดีในชั้นศาล
สารนัดสอบปากคำ
นัดพร้อมสอบคำให้การและตรวจหลักฐานคดีอีกครั้ง
ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเวลา เก้านาฬิกาเท่ากับว่าต้องไปสู้คดีกันในชั้นศาล
ผมถึงบอกไง เวลาจับได้เนี่ยไอ้ร้องห่มร้องไห้เสียอกเสียใจเนี่ย
แต่พอถึงเวลาเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย ถึงเวลาขึ้นศาลเนี่ย
มีธนะมาบอกให้ปฏิเสธหมดอะอืมเพราะคดีเนี้ยคดีอาญาค่ะ
อย่าลืมว่าทางสพทางกระทรวงศึกษาเขาฟ้องแพ่งด้วย
เรียกค่าเสียหายทรัพย์สินเสียหายเขาต้องจัดสอบใหม่เนี่ย
ถ้ามันรับสารภาพคดีอาญาเนี่ย มันก็จะมีผลผูกพันกับคดีแพ่ง

คุณชุวิตเคยพูดไว้นะบอกว่าสู้อะติดแน่และถ้าแพ้เนี่ยติดนานด้วยนะ
เอาละเอาเป็นไอ้พวกนี้มันปฏิเสธอะ อืม

ก็รอการพิจารณาคดีเท่ากับว่าขึ้นสู่สารชั้นต้น
ในการพิจารณาคดีกันต่อไปนะครับ